คุณผู้ชมคะเรื่องนี้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะในแพทย์นิพนธ์ชินานนท์เวชผู้อำนวยการสำนักงาน
คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลกรมควบคุมโรค
ในมือเนี่ยถือขวดวิสกี้ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง
แต่ด้วยความที่คุณลิซ่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์
แต่ทีนี้ได้มีการพูดถึงว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบ
ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับคนโพสต์ภาพ
เพราะว่าประเทศไทยมีมาตรการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตามมาตรา สามสิบสอง พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพัน
มันก็เลยเป็นประเด็นร้อนว่าอ้าวโพสต์ไม่ได้เหรอ
คือน้องลิซ่าเนี่ยถ่ายแบบถ่ายภาพนี้ที่ต่างประเทศ

เขาก็โพสต์คลิปโพสต์ภาพน้องลิซ่าอยู่ตลอดนั่นแหละ
มันมีประเด็นว่าถ้าเกิดเป็นในเมืองไทยมันผิดกฎหมาย

แฟนคลับก็เลยมองว่าเอ้า ก็นี่มันจากต่างประเทศล่ะเอา

เราไปถามให้ค่ะในแพทย์นิพนธ์บอกว่า
คือต้องตรวจสอบนะคะว่าเพจนี้เป็นเพจของใคร อืม

ไม่ได้บอกว่าภาพนี้มีความผิด
แต่เข้าข่ายว่าจะมีความผิดเกี่ยวกับการโฆษณา
ถ้าเกิดในประเทศไทยจะมีความผิด
แต่น้องลิซ่าอยู่ต่างประเทศก็ไม่สามารถดำเนินการได้

มันก็ต้องดำเนินการไปตามกระบวนการ

เพื่อการค้าหรือการโฆษณาก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป

ก็ควรจะส่งต่อภาพลักษณ์ที่ดี
ควรส่งต่อภาพลักษณ์ที่มันดีกว่านี้

หรืออะไรต้องก็ว่ากันตามหลักฐานอีกทีครับ

อะไรดีๆเยอะครับ เราส่งภาพดี

ในฐานะที่เราคิดว่า Blink ก็รักรัก
คนที่เราเราเชิดชูเป็น ตัวอย่างที่ดีอืม

ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรค

ก็โพสต์แบบนี้เอาไว้ค่ะ
บลิ้งก็คือแฟนคลับของแบล็คพิ้ง

ก็บอกว่าถ้าไม่อยากผิดกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล

เลือกโพสต์เฉพาะภาพที่ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ไม่มีข้อความอวดอ้างสรรพคุณเครื่องดื่มแอลกอฮอล

โลโก้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์

สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนบุหรี่และสุรา
ก็ให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ด้วย
แต่แฟนคลับเขามองอีกมุมนึงนะคะ

คุยกับแฟนคลับของน้องลิซ่า

บอกว่าตัวน้องกับแฟนคลับคนอื่นอีกหลายคนไม่ค่อยพอใจกรมควบคุมโรคอะค่ะก็ภาพที่โพสต์มันไม่ได้เป็นการโฆษณา
ให้ทราบถึงผลงานของน้องลิซ่าเท่านั้นเอง
ก็เลยผิดหวังที่ว่าเจ้าหน้าที่เมืองไทย
ทำไมไม่สนับสนุนผลงานของคนไทย
ที่ไปโด่งดังในต่างประเทศนะคะ
ในฐานะแฟนคลับเราดีใจที่เขาเลือกน้องเป็นพรีเซนเตอร์ เราควรที่จะภูมิใจกับตัวน้องที่แบบน้องสามารถที่จะไป represent ความเป็นไทยได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ต้องรู้กันเนาะว่าแบบริทคือแบบว่ามีบ้านเกิดเป็นคนไทย ก็เลยแทนที่เราจะไปภาคภูมิใจหรือไปสนับสนุนตรงนั้นอะ
มันกับการเป็นการไปโดนตรวจสอบแทนในกรณีนี้
ซึ่งแบบประเทศอื่นเขาก็ไม่ได้มีกฎหมายในมุมนี้เนาะ
ก็เลยค่อนข้างที่จะแบบแปลกสักหน่อยหนึ่ง
ก็เลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ค่ะ
คนก็เลยพูดถึงกันเยอะเลยเรื่องนี้